ประเด็นเรื่องคุณแตงโมกันต่อนะคะดราม่าเรื่องของสถานที่ในการจัดพิธี
ซึ่งก็บอกว่าเป็นคนที่จะรับเป็นเจ้าภาพนั่นแหละ แล้วก็ยังมีพี่อ้ำพัชราภาด้วย
ใช่ค่ะก็ระบุแล้วนะคะว่ามีการเปลี่ยนคริสตจักรสำหรับจัดพิธีดังกล่าว
เพื่อให้สามารถรองรับกับจำนวนแขกที่จะมาร่วมงานจำนวนมากได้เนี่ยนะคะ
และหลังจากที่คุณแม่พนิดาศิระยุทธโยธินคุณแม่ของคุณแตงโมให้สัมภาษณ์ว่า
พิธีไว้อะไรของลูกสาวจะจัดขึ้นที่คริสตจักรแห่งความสุข
ซึ่งค่าใช้จ่ายต่อคืนประมาณห้าแสนบาทนั้นนะคะ
โดยมีคุณเอสุภาชัยศรีวิจิตรและคุณอ้ำพัชราภาชัยเชื้อ

ล่าสุดเนี่ยคือคุณเอสุภาชัยเองนี่แหละเป็นคนโพสต์รูปพร้อมข้อความ
ทั้งคุณเอสุภาชัยและคุณอ้ำพัชราภายืนยัน
ว่าเป็นเจ้าภาพในการจัดพิธีไว้อะไรให้กับคุณแตงโมเหมือนเดิม

เพราะทุกคนก็ตั้งใจทำให้คุณแตงโมเป็นครั้งสุดท้าย
และปรึกษากับคุณแม่พนิดาเรียบร้อยแล้ว
สถานที่จัดพิธีค่ะก็เลยตกลงกันล่าสุดสรุปแล้วคือที่
คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพ โดยคุณแม่แจ้งว่าเพื่อให้สถานที่รองรับและอำนวยความสะดวกให้แก่ญาติ ค่ะ
สื่อมวลชนและแฟนคลับกำหนดไว้ก็คือวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม มีนาคมนะคะ
เริ่มตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ส่วนนายธงชัยประดับชนานุรัตน์ประธานมูลนิธิคริสตจักรคณะแบปติสต์
ก็โพสต์เฟซบุ๊กแจ้งข้อมูลค่ะเกี่ยวกับเรื่องการย้ายสถานที่จัดพิธีไว้อะไรเนี่ยนะคะ
บอกว่าคริสตจักรเสรีภาพเนี่ยคิดค่าเช่าคืนละ ห้าแสน บาท

จริงแล้วคริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพมีน้ำใจเอื้อเฟื้อ

แล้วแต่ทางผู้จัดจะถวายเพื่อช่วยค่าใช้จ่าย
ผู้จัดจึงได้จัดงบประมาณด้านสถานที่สามคืน

โดยคุณเอสุภาชัยเป็นผู้สนับสนุนด้วยความเต็มใจ
ก็เลยเป็นการชี้แจงเรื่องของค่าใช้จ่าย
ในการใช้สถานที่ให้ทราบโดยทั่วหน้ากันนะคะ
สำหรับคริสตจักรเสรีภาพเนี่ยอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษก
ซอยยี่สิบห้าแยกหนึ่งใกล้แอร์พอร์ตลิงก์สถานีลาดกระบังกรุงเทพค่ะ

และแสดงผลรับวัคซีนผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อมด้วย
เพื่อที่สำหรับผู้ที่เขาจะไปร่วมงาน
แต่ทีนี้มันมีข้อมูลเพิ่มเติม
ออกมาแจ้งเตือนแบบนี้คุณผู้ชม
ในข้อความเนี่ยคือเธอโพสต์เอาไว้ว่า
ด่วนคำเตือนมีเรื่องสำคัญเกี่ยวกับการแอบอ้าง
รับบริจาคเงินช่วยเหลือคริสตจักรแห่งความสุข
และคริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพ

เพื่อช่วยเหลืองานพิธีไว้อาลัยของคุณแตงโม
พัทรธิดาวงเล็บนิดาพัชรวีรพงศ์
หรือผ่านสื่ออื่นใดทั้งสิ้น
แล้วก็ยังมีบอกด้วยว่ามีเพียงสองช่องทางเท่านั้น
ในการรับบริจาคความช่วยเหลือได้อย่างปลอดภัยคือ
โอนเงินเข้าบัญชีของคุณแม่พะนิดาสิริยุทธโยธินโดยตรง
หรือไปบริจาคได้ที่หน้างานพิธีเท่านั้น
และขอให้ทุกท่านระมัดระวังการแอบอ้าง
ปลอมแปลงเลขที่บัญชีผิดแล้วก็เป็นของผู้ไม่หวังดี
ถ้าเกิดว่าใครสงสัยให้ไปติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ
ซึ่งเป็นเบอร์โทรของคริสตจักรแห่งความสุขโดยตรง

นะคะ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก เก้า เก้า เก้า อ่าเนี่ยคุณผู้ชมลองไปดูโพสต์ของคุณโบนะ

คริสตจักรไม่มีนโยบายในการรับบริจาค
เพื่อช่วยเหลืองานพิธีไว้อาลัยของคุณแตงโมพัทรธิดา
เนี่ยทำไมคนถึงฉวยโอกาส

มันก็จะมีแบบนี้นะ
ไม่ควรทำเลยมันเป็นเรื่องของความสูญเสียนะคะ
เอาเป็นว่าคุณผู้ชมก็ระมัดระวังเอาไว้ให้ดีก็แล้วกันค่ะ